ส่วนเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของความคืบหน้าของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
หลังจากที่มีข่าวเลิกลากับแฟนสาวคือน้องเก๋
คือหลายคนอยากจะถามเรื่องนี้แหละแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกอยู่ก่อนแล้วนะครับ
ก่อนที่งานนี้จะเริ่มขึ้นว่าเดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเองแน่
แล้วก็จะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้แต่แน่นอนครับพอเจอสื่อก็ต้องตะล่อมถาม

คือไม่ได้เข้าทางหลักอันนี้ผู้สื่อข่าวสังเกตขนาดนั้นเลยนะแล้วก็

คืออาจจะยังไม่ถึงกับ สดชื่นมากนักนะครับ

แต่ว่าเจ้าตัวก็ถือว่าให้เกียรติกับงาน
เดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับ
สีหน้าของศรีสะเกดเนี่ยหลายคนก็ได้เห็นนะครับ
เจ้าตัวนั้นก็อาจจะยังดูไม่สดชื่นเท่าที่ควร
แต่ว่าภายในงานก็ยังมียิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคนอื่นบ้าง

โดยเสียหุยครับคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินัน

ก็เดินทางมาดูแลพร้อมกับคุณแบงค์นะครับ

ลูกชายที่เป็นผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศ
ครับก็ศรีสะเกดเองก็มีการมากล่าวถึงความรู้สึก

ก็กล่าวหลักเกี่ยวกับเรื่องของผลงานของตัวเองนะครับ
ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตส่วนตัวแต่อย่างใด

เพราะว่าหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยจะรอถามคำถามนี้
หลังจากเสร็จจากการรับรางวัลผู้สื่อข่าวก็กรูเข้าไป
ศรีสะเกดก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ภูมิใจกับรางวัลที่ได้
แล้วก็จากนี้เนี่ยจะรักษาร่างกายนะครับ
รักษาตัวเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ไทยอีกครั้งหนึ่ง
โดยไม่มีการพูดถึงเรื่องราวชีวิตรักที่เพิ่งจะมีปัญหาครับ ยังไม่ขอพูดได้ไหมครับ เดี๋ยวก็ ก็เร็วๆนี้แหละครับครับผมผมก็ เอ่อผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็ จะไม่ให้พี่น้องชาวไทยผิดหวังแล้วก็จะทำให้พี่น้องชาวไทย มีความสุขอีกครั้งแล้วก็ทำให้พี่น้องชาว

ก็อยากจะพูดคุยสัมภาษณ์ก็คือเสียหุยนะครับ
ก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าสภาพจิตใจของเจ้าแหลมเนี่ยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
โดยไม่ถึงกับต้องไปปรึกษานักจิตวิทยานะครับ

คือสภาพจิตใจต้องแข็งแกร่ง ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามเวลา
คือเดี๋ยวสภาพจิตใจเดี๋ยวก็กลับมาดีเองปล่อยไปตามการเวลานะครับ
แล้วก็พูดถึงไฟล์ต่อไปไฟล์ต่อไปเนี่ยยังโชคดีหน่อย
เพราะว่าไม่ใช่ไฟบังคับไงมันเลยสามารถเลื่อนได้นั่นเองนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าแหลมได้กำลังใจที่ดีจากหลายคนแล้ว
แล้วก็ต่อมาในเรื่องของการฝึกซ้อมคาดว่าจะกลับมาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่
หลังจากที่สภาพใจนั้นสมบูรณ์กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเอง
ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับผู้สื่อข่าวพอถามแหลมไม่ได้ก็มาถามทางเสียหุยบอกว่า
เรื่องของทรัพย์สินที่มีข่าวว่าศรีสะเกดนั้นโอ้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ตรงนี้เจ้าตัวไม่พูดดังนั้นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่สามารถมีใครตอบ
เสียหุยก็พูดได้ดีก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเขานะครับ

จะนั่นเพราะว่าช่วงนี้โชคดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นไฟล์บังคับ
ซึ่งเราสามารถเลือกผู้ชกได้แล้วก็เวลาเรายังมีนะครับ
ทุกอย่างเรายกเลิกหมด อันนี้

ครับเรื่องของครอบครัวไม่พูดนะครับ

เอาละยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับแต่